อีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมา
แถวสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบในบ้านทาวน์ฮาวส์หลังหนึ่ง
ที่เป็นเหตุมีการยิงกัน
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้สลดมากคุณผู้ชม
คนในครอบครัวเสียชีวิตทั้งหมดห้าศพ
แล้วหนึ่งในนั้นเป็นเด็กชายอายุแปดขวบด้วย

ผู้ก่อเหตุก็คือคนที่อยู่ในบ้านเป็นคนในครอบครัว

แล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจจริงนะครับ
เพราะว่าช่วงแปดโมงครึ่งที่ผ่านมาในช่วงเช้านะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยอาวุธปืน
จำนวนห้าคนภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านสุขสวัสดิ์นะครับ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน
อยู่ระหว่างตรวจสอบที่เกิดเหตุ

พบศพผู้เสียชีวิตภายในบ้านห้าศพ
เป็นชายสองศพเป็นหญิงสองศพ
แล้วก็เป็นเด็กวัยแปดขวบอีกหนึ่งศพ
ทั้งหมดเป็นเครือญาติกัน
ก็ทราบชื่อสำหรับผู้เสียชีวิตภายในบ้าน
ก็คือนายประวิทย์คล้ายพยักษ์

จ่าสิบเอกอนุวัฒน์คล้ายพยักษ์
ซึ่ง ข้างของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ย
พบอาวุธปืนที่มือข้างขวานะฮะ

แล้วก็เด็กอายุแปดขวบเป็นเด็กชายนะครับ
เด็กชายพระคินคล้ายพยักษ์นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรียงลำดับความสัมพันธ์ของเครือญาติ
ก็คือเป็นสามีภรรยาแล้วก็ลูกชายแปดขวบ
รวมถึงคุณปู่คุณย่าซึ่งเป็นพ่อแม่ของสามีเนี่ยนะคะ
ทีนี้เพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนดังตั้งแต่เช้าเลย

แล้วตอนในที่เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยนะคะ
ที่คุณสืบสกุลบอกว่าเจอปืนขนาดจุดสามศูนย์ในมือของผู้ที่นอนเสียชีวิตอยู่เนี่ย
แล้วผู้ตายเป็นเจ้าของบริษัททำธุรกิจขายอะไหล่ยนต์แห่งหนึ่ง
ครับเพื่อนบ้านยังเล่าให้ฟังต่อนะฮะ
บอกว่าโอ้โหคือตกใจมากนะครับ
ช่วงเวลาประมาณเกือบหกโมงเช้าคือได้ยินเสียงปืนแล้วนะ
เสียงปืนเนี่ยดังสนั่นเลยสองนัดนะครับ
ต่อมาได้ยินเสียงคนในบ้านตะโกนออกมา
บอกว่าโอ๊ยโอ๊ยเล็กกูเจ็บ
ต่อมาไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีก สามถึงสี่ นัด
เพื่อนบ้านมั่นใจเลยนะฮะว่าเกิดความผิดปกติยิงกันในบ้านแน่นอนนะครับ
แล้วก็ประกอบกับเช้าวันนี้ไม่เห็นสมาชิกในบ้านผู้ตายออกมาทำงาน

จึงรีบแจ้งตำรวจก่อนที่จะมาพบเป็นผู้เสียชีวิต
ฆ่ายกครัวทั้งห้าศพนะครับ
คือเพื่อนบ้านบอกก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรบอกเหตุเลยนะ
ว่าจะเกิดเหตุฆ่ากันตายยิงกันตายในครอบครัวนี้เลย
รู้จักกันมาสี่ปีไม่เคยเห็นว่าคนในครอบครัวทะเลาะกัน
หรือว่าเล่าปัญหาเรื่องของการเงินให้ฟังนะครับ
เป็นครอบครัวที่จิตใจโอบอ้อมอารีรักเด็ก
เวลาไปไหนก็จะมีขนมมาฝากหลานที่บ้านเป็นประจำ
หมายถึงเอื้อเฟื้อเผื่อแพ้ให้กับเพื่อนบ้าน

รับว่าตกใจกับเหตุสลดที่เกิดขึ้นมากนะครับ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุลักษณะนี้นะครับ
ส่วนที่มีสมาชิกในครอบครัวนี้นะฮะ
ทางเพื่อนบ้านก็เปิดเผยนะครับบอกว่ามีทั้งหมดห้าคน
คือปู่ย่านะครับแล้วก็ลูกชายชื่อเล็กนะฮะลูกสะพ้าย
แล้วก็หลานวัยแปดขวบนะครับ
โดยเพื่อนบ้านเชื่อว่าเล็กเป็นคนยิง
เพราะว่าเสียงที่ตะโกนออกมาจากบ้านนะฮะ
คนที่ถูกยิงแล้วแล้วก็ตะโกนบอกโอ๊ยโอ๊ยเล็กกูเจ็บ
เพื่อนบ้านก็คาดว่าคนชื่อเล็กเป็นคนยิง
นอกจากนี้นะครับก็ในบ้านก็จะมีเด็กวัยแปดขวบ
ซึ่งถูกยิงด้วยซึ่งน่าจะเป็นลูกชายของนายเล็กนี่แหละฮะ
โดยทุกคนเป็นคนนิสัยดีไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
โดยประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ภูมิลำเนานั้น
เป็นคนที่จังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ลงพื้นที่
แล้วก็ไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง

เราอยากให้คุณผู้ชมเกาะติดไปพร้อมกัน
เพราะว่าในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีข้อมูลเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเหตุสลดครั้งนี้เนี่ยรายงานให้เราได้ทราบเพิ่มเติมอีกนะคะ
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงของเพื่อนบ้านที่ได้ยินเหตุการณ์หน่อยฮะ
ป้าได้ยินเสียงปืนสองนัดแล้วได้ยินเสียงร้องโอ๊ยโอ๊ยเล็กเจ็บ
แล้วป้าก็วิ่งเข้าไปในบ้านที่ว่า

ไม่อันนี้ไม่ทราบรู้แต่ว่าเขารักเด็กอืม
คนในบ้านนี่มีกี่คนนะครับผม มีใครบ้าง ห้าคน มีปู่ย่าพ่อแม่เขาพ่อแม่ผู้ชายนะคะ แล้วก็สะใภ้แล้วก็หลาน
เพื่อนบ้านยังเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยคือเจ้าของบ้านนะ
ก็คือนายเล็กนะครับอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีอาศัยอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ภรรยา
รวมถึงน้องชินจังบุตรชายนะคุณนะตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ว่าจริงแล้วน้องชินจังอายุห้าขวบหรือว่าแปดขวบนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์นี้คือได้ยินเสียงกันตั้งแต่ตีห้าแล้วนะฮะตีห้าได้ยินเสียงปืน
ตีห้าห้าสิบยังได้ยินเสียงปืนอีกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปพบความผิดปกตินะครับ
ว่าคนในบ้านเนี่ยไม่ออกมาจากบ้านนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแรกที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่
ก็รายงานนะครับว่าในบ้านดังกล่าวตอนที่เข้ามาพบศพ พบศพผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณชั้นล่างหนึ่งราย
ชั้นที่สองอีกสามรายขออภัยอีกสี่รายก็รวมเป็นห้าศพนะครับ
แล้วก็ยังพบปลอกกระสุนปืนกึ่งอัตโนมัติยังไม่ทราบขนาดนะฮะกระจัดกระจายอยู่จำนวนมากนะครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้มากนักนะครับ
ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของธุรกิจครอบครัว
ซึ่งล่าสุดนะฮะทางครอบครัวนี้ก็เพิ่งจะเดินทางไปที่วัดเจดีไอ้ไข่

เพื่อขอเรื่องของโชคลาภ
ก่อนที่จะเดินทางกลับมาก่อนวันที่สิบหกนะฮะ
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับแล้วก็มาก่อเหตุเมื่อเช้านี้นะฮะก็ต้องรอติดตามทีมข่าวของเราก็รอรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงความคืบหน้าในเหตุสลดฆ่ายกครัวครั้งนี้นะฮะค่ะ